คือมันเกิดขึ้นตอนกลางคืนแล้วมันก็กลัวไง
เพราะว่าชาวบ้านเขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไป
ถนนตรงนั้นมันก็มืดด้วยมันก็เปลี่ยวด้วย
ปรากฏว่าเห็นผู้หญิงเปลือยกายเลยนะคุณผู้ชม

พอเขาขี่ผ่านไปเขาก็กลัวไงว่า
ผู้หญิงคนนี้จะถูกล่วงละเมิดหรือเปล่า

นาทีคุณผู้ชมปรากฏว่าไม่เจอผู้หญิงแล้ว
แต่สิ่งที่เจอนี่ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือเสื้อผ้าเอ่ย
กระติ๊บข้าวเหนียวเอ่ยที่ตั้งทิ้งไว้
โดยตำรวจสพคลองไผ่อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย

บอกว่าเจอผู้หญิงเปลือยกายนั่งร้องไห้อยู่ริมถนน
แล้วตรงนั้นมันเปลี่ยวด้วยมันมืดด้วย
ก็กลัวว่าจะถูกล่อลวงมาหรือเปล่า
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ย

แต่ไม่เจอผู้หญิงเปลือยกายคนนั้น
ชาวบ้านเขากำลังยืนมุงดูกองเสื้อผ้า
กระติ๊บข้าวเหนียวแล้วก็มีกล่องข้าววางอยู่ริมถนน
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เห็นแบบนั้นก็เลยมีการระดมตำรวจ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านห้าสิบกว่าคนเนี่ย
ปูพรมค้นหาเป็นชั่วโมงเลยนะคุณผู้ชม
แต่ก็ไม่เจอผู้หญิงคนนั้นนะคะ
ทีนี้ก็เลยเก็บเสื้อผ้าเก็บของทั้งหมด
เอาไว้เป็นหลักฐานที่สพคลองไผ่
ชาวบ้านผู้เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงวันเสาร์ประมาณสักสองทุ่ม
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากตัวอำเภอศรีคิ้ว

แล้วก็ใช้เส้นทางระหว่างบ้านสำรง
ตำบลลาดบัวขาวกับหมู่บ้านหนองขอน

ระยะทางตรงนั้นมันห่างกันประมาณสักสี่กิโลเมตร

มันก็มืดด้วยมันก็เปลี่ยวด้วย
ปรากฏว่าขี่จักรยานยนต์มาใกล้ถึงหมู่บ้านหนองขอน

สายตาเหลือไปเห็นว่าผู้หญิงเปลือยกาย

แจ๊คผู้เห็นเหตุการณ์ก็กลัวไง
กลัวว่าจะถูกทำร้ายร่างกาย
ก็ไม่กล้าที่จะจอดรถดู

บอกเนี่ยเมื่อกี้เจอผู้หญิงไม่ใส่เสื้อผ้าเลย

พอกลับมาประมาณนักสิบนาที

ก็เลยประสานตำรวจประสานกู้ภัย

ร่องรอยจนถึงเมื่อเช้านะคุณผู้ชม

คือยังระดมกำลังออกปูพรมค้นหา
ใช้เวลารอบเช้าเมื่อวานเนี่ย

รัศมีโดยรอบก็คือประมาณกิโลครึ่ง
ส่วนใหญ่ตรวจสอบแล้วก็จะเจอแต่

ไม่พบร่องรอยอะไรของหญิงสาว

ว่าอาจจะเป็นเหตุสามีภรรยาทะเลาะกัน
แล้วก็อาจจะทิ้งภรรยาไว้ข้างถนน
หลังจากนั้นก็กลับมารับภรรยากลับไป

บ้านเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
มีคนเอาขอนไม้มากั้นถนนไว้
ก็เลยว่าการที่เอาขอนไม้มากั้นถนนไว้

ประเด็นเรื่องของผู้หญิงถูกล่อลวงมาทำร้ายร่างกาย
ตอนนี้ก็มีการจัดชุดสืบสวนลงพื้นที่
แล้วก็มีการประสานทั้งกำนันทั้งผู้ใหญ่บ้าน

เพื่อให้ชาวบ้านช่วยกันแจ้งเบาะแสต่อไปด้วยนะคะ